คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดลำพูน
ก็กลายเป็นเรื่องสยองเหมือนกัน
เป็นสองสามีภรรยาที่มีคนแจ้งบอกว่าไปพบศพอยู่ในบ้านหลังนี้
แล้วที่สำคัญคือตอนแรกคิดว่าเอ๊ะ
เป็นลักษณะของสามีฆ่าภรรยาแล้วก็มาฆ่าตัวเองตายตามไหม
แต่ญาติเนี่ยไม่เชื่อนะคะไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะไอ้อาวุธปืนที่ถูกระบุว่าฝ่ายสามียิงตัวเองตายตาม
เฮ้ย จุดที่ตัวสามีนอนตายกับจุดที่ปืนมันหล่นอยู่
ทำไมมันไกลกันอะ นี่แหละญาติตั้งข้อสงสัยนะคะ
เหตุการณ์สลดนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งตำรวจสภ.ลีเนี่ยก็ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
เป็นบ้านไม้ยกสูงค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลป่าไผ่
อำเภอลีที่ลำพูนเขาบอกว่าตรงหลังบ้านเนี่ย
ติดกับห้องครัวแล้วก็ไปเจอศพเนี่ยอยู่แบบนี้เลย
เป็นศพของนายผ่านมิตกุลค่ะอายุหกสิบหกปี
นอนหงายนะคะเสียชีวิตสภาพเนี่ยเขาถูกยิง
ตรงบริเวณกระโหลกเนี่ยยุบเลย แล้วกระโหลกศีรษะแตกใบหน้ายุบ ครับ
และยังมีปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์เนี่ยตกอยู่ข้างศพด้วยนะคะ
คนตายเนี่ยอายุหกสิบหกปีแล้วนะ ทีนี้ใกล้กันยังไปเจออีกศพหนึ่ง
ศพนี้เป็นศพของนางอัชราพรธนุชิตนะคะหรือว่านางแดงอายุหกสิบสี่ปีค่ะนางแดงก็นอนหงายเสียชีวิตตรงนั้นมีบาดแผลอยู่ที่ตรงบริเวณท้ายทอยลักษณะคล้ายๆกับว่าถูกของแข็งเนี่ย
และยังเจอร่องรอยของการลากศพด้วยลากมาจากไหน
จากบริเวณใต้ถุนบ้านมาตรงจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าระยะทางที่ศพถูกลากไปเนี่ยน่าจะสักสิบเมตร
ใต้ถุนบ้านนะคะยังมีมีดดายาตกอยู่
แล้วตรงใต้ต้นลำไยเนี่ยห่างจากจุดที่เจอศพสักประมาณแปดเมตร
มีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ค่ะใช้กระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่หนึ่งกระบอก
ที่เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะสอบสวนนะเบื้องต้น
ก็ทราบแบบนี้บอกว่า ตัวนางแดงคนตายนะคะ
เป็นภรรยาใหม่ของนายผ่านซึ่งก็เป็นผู้เสียชีวิตเหมือนกัน
ฝ่ายสามีเขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ย
จะคบหากันได้สักไม่ถึงสองปีดี คาดแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุในผ่านเนี่ย
เกิดความหึงหวงหรือเปล่าแล้วคิดว่านางแดงเนี่ยเอ๊ะ
จะย้ายกลับไปอยู่กับลูกของตัวเองซึ่งนางแดงเนี่ยเขามีลูกอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยเกิดมีปากเสียงทำร้ายร่างกายกัน คือตัวสามีน่าจะใช้ของมีคมเนี่ย
นะเหมือนกับไปฟันตรงท้ายถอยจนนางแดงเนี่ยเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน
แล้วลากศพไปจุดเกิดเหตุก่อนที่ตัวเองจะไปหยิบปืนไทยประดิษฐ์เนี่ย
แล้วก็มายิงตัวตายข้างศพของเมียตำรวจบอกเดี๋ยวต้องรอผลชันสูตรก่อน
ตอนนี้ยังฟันทงอะไรไม่ได้ ทีนี้คุณไกด์ธนกรของเราค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับญาติญาตินะคะตอนนั้นที่ไปเจออะ คือญาติเนี่ย
เพราะมันกลิ่นคละคลุ้งไปหมด ตรงกำแพงด้านบน
ขออภัยนะคุณผู้ชม มีชิ้นส่วนนี่ เป็นเศษชิ้นส่วนสมองกระเด็นไปติดอยู่ตรงนั้นเนี่ย
แล้วญาติบอกเฮ้ยติดใจคาใจการเสียชีวิตของสองคนนี้
เพราะอะไรอย่างที่ขวัญบอกตอนต้นปืนที่เขาบอกว่าตัวฝ่ายสามีน่าจะยิงตัวเองตายอะ
ทำไมมันตกไปไกลจากจุดเกิดเหตุตรงนั้นถึงแปดเมตร แล้วมันไปตกอยู่ทางทิศเหนือ
เขาบอกว่าแต่จุดที่ไปพบศพเนี่ยหัวของนางผ่านฝ่ายสามีเนี่ยหันไปตรงทิศใต้
เอ๊ะทำไมมันสวนทางกันญาติบอกแบบนี้แล้วในพานเป็นคนถนัดซ้าย
ถ้าเกิดจะยิงตัวเองตายจริงไอ้เศษอวัยวะต่างๆมันควรจะกระเด็นไปติดตรงผนังครัวไหม
ก่อนเกิดเหตุตรงนั้นที่เกิดเหตุเขาบอกว่าไปพบเศษสมองตรงเนี้ย
ดันไปติดตรงผนังหลังคาด้านบนแทน ทีนี้ลองสอบถามลูกชายค่ะ
ลูกชายของนายผ่านนะคะฝ่ายสามี ชื่อนายคมจิตค่ะอายุสามสิบแปดปี
ลูกชายคมจิตเล่าแบบนี้บอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนนะ
ผมเองก็เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่อยู่บ้านหลังนี้ มีใครบ้างมีผมมีพ่อคือนายผ่าน
และนางแดงซึ่งเป็นแม่เลี้ยงผม ก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ผมอะเสียชีวิตไปนะ
ประมาณสามปีที่แล้วจากนั้นพ่อก็ไปรู้จักกับนางแดงแล้วก็คบหากัน
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเลยนะว่าพ่อกับนางแดงจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
ที่สำคัญพ่อผมในผ่านเป็นคนไม่ดื่มเหล้าขยันทำมาหากินทำสวนลำไยไม่มีหนี้สิน
เมื่อวานช่วงเช้าเจ็ดโมงครึ่งตัวผมเองยังนั่งกินข้าวอยู่เลย
แล้วก็นั่งกินพร้อมกับพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงคือนางแดงทุกอย่างดูปกติดีจน
กลับเข้ามาตอน สิบเอ็ดโมงก็มาเห็นว่าอ้าว ทั้งพ่อแล้วแม่เลี้ยงนอนตายอยู่แล้วนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือนายคมจิตเนี่ยลูกชายบอกว่าสงสัยเหมือนกัน
สงสัยว่าพ่อเนี่ยจะเป็นคนลงมือยิงตัวเองตายจริงเหรอ
เพราะปืนที่มันตกอยู่มันตกอยู่ไกลนะจากศพของพ่อ
แล้วพ่อเนี่ยปืนที่ใช้เป็นปืนที่พ่อเนี่ยใช้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ก็สงสัยว่าแกยิงเองหรือมีคนอื่นหรือเปล่า
เพราะว่าผมไม่ผมว่า ปืนมันอยู่ไกลนะครับเนอะ
ในความสงสัยของผมนะครับแต่จะจริงไม่จริงผมก็ไม่รู้นะ
เพราะผมไม่มีความรู้ด้านนี้ครับครับครับมันกระเด็นครับมันกระเด็นไปไกลครับ
อืมลูกชายสงสัยแบบนี้ว่าทำไมปืนมันกระเด็นไปไกลจัง
แล้วครอบครัวของนางแดงล่ะ คือตอนที่ทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ย
คือเขาบอกกำลังจัดเตรียมงานศพนะจัดงานเตรียมงานศพนะคะ
อยู่ที่บ้านห้วยแหนค่ะก็มีการพูดคุยกับนางแก้วมูลรัฐ
นางแก้วมูลรัตน์เป็นใครเป็นลูกสะใภ้ของนางแดงอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เล่าแบบนี้บอกว่าคนตายสองคนเนี่ยผัวเมียคู่นี้
เขาเจอกันตอนที่ไปเก็บลำไยด้วยกันหลังจากนั้นน่ะ
ก็ตกลงปลงใจคบกันแล้วก็ไปอาศัยอยู่ด้วยกัน
นางแดงจริงเคยมาบอกกับทางด้านลูกสะพ้ายเนี่ย
นางแดงคือคนขวานะคะเนี่ย คือนางแดงเคยมาบอกกับลูกสะพ้ายบอกว่า
เนี่ยนายผ่านสามีเนี่ยคนใหม่คนนี้เป็นคนดีมากเลยนะ
คอยดูแลเธอตลอดแต่ตัวของนายผ่านมักจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
เนื่องจากเคยตกจากต้นลำไยนะคะแล้วก็ยกของหนักไม่ได้
สาเหตุถามว่าญาติของนางแดงเขามองยังไง
เขามองว่าในผ่านอาจจะกลัวไหมกลัวนางแดงจะหนีกลับไปบ้าน
แต่ตัวนางแดงเองก็ไม่เคยเลยนะที่จะเอ่ยว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้าน
ติดใจเหมือนกันเรื่องสาเหตุการตายของทั้งสองคนค่ะ
แกก็เป็นคนดีอะค่ะแกไม่ค่อยอะไรกับใคร
เหล้าแกก็ไม่กิน ใช่แกเจ็บแกเจ็บที่ข้างแกตรงเนี้ยค่ะ
เดินได้ค่ะแต่ว่าไปทำงานหนักไม่ได้ ค่ะไม่ได้ ทำงานหนักไม่ได้ของหนักได้ไหม
ค่ะ ไม่ได้เลยใช่ไหม ค่ะ ส่วนมากไปหาแม่
มันก็ไม่มีใครอะจะไปสงสัยใครก็ไม่ได้ อืมญาติทั้งสองฝ่ายก็มองแบบนี้
ก็มีความสงสัยอยู่นะทีนี้ตำรวจค่ะบอกว่ายังไง
เจ้าที่ตำรวจบอกว่าก็มีการส่งพิสูจน์ลายนิ้วมือบนอาวุธปืนแล้วก็มีดที่
อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยลูกเนี่ย
ก็จะรู้กันว่าในผ่านเนี่ยเหมือนมีอาการทางจิตเวชด้วย
เกิดจากอาการน้อยใจหรือเปล่าหึงหวงภรรยา
ส่วนประเด็นอื่นเนี่ยเขายังไม่พบนะคะว่ามีความขัดแย้งในเรื่องใด
ทีนี้ประเด็นประเด็นที่ทั้งสองครอบครัวสงสัยว่า
ทำไมตรงจุดที่ในผ่านไปพบศพที่ไปพบศพในผ่านนอนตายอยู่
กับปืนมันถึงกระเด็นไปไกลถึงแปดเมตรตำรวจเขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ย
ครับ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่พอถออธิบายว่ามีความเป็นไปได้
เพราะอาวุธปืนไทยประดิษฐ์บรรจุกระสุนลูกซองขนาดสิบสอง
เท่ากับว่ามันเป็นกระสุนที่มีแรงดันสูงนะคะ มันสามารถที่จะกระเด็นไปไกลได้ถึง แปด เมตร
แล้วนายผ่านอายุเยอะแล้วไม่สามารถที่จะกำปืนไว้ในมือได้อย่างมั่นคง
มันเลยเป็นเหตุที่ทำให้ปืนกระเด็นออกไปค่ะ